ปกติเราเห็นแต่การเชิดสิงโตกันใช่ไหมคะ

เขาเชิดอย่างอื่นกันไปดูซิว่าเชิดอะไรค่ะ
Inner หน้าเลือกมาได้ถูกตัวจริงๆนะคะ

นั่นน่ะสินะคะคิดว่าใช่นะคะ

มันก็ดูเป็นแบบวัฒนธรรมเขาก็เลยเปลี่ยนค่ะ
ก็หน้าตาหุ่นสุนัขเนี่ยดูกวน
ว่าสถานที่อาจจะแบบดูไม่เอื้ออำนวยทำกันเอง
แต่ก็ถูกใจค่ะชาวเน็ตแดนมังกร
ก็แชร์กันไปหลายหมื่นเลยทีเดียวนะคะ

เปลี่ยนแล้วเบื่อสิงโตค่ะ อยากจะเป็นอย่างอื่นบ้าง
สุนัขที่เรารักมาทำลีลาบ้าง
แล้วคือหน้าตาดูตาเหลือกมากเลยอะสุนัขอะไซบีเรียน

เออ จริง นะคะ จีนก็ไอเดียแปลกเยอะๆเหมือนกันก็ ชื่นชมเขา ก็เชิด อืม
มีอะไรให้เราติดตามอยู่ตลอดนะคะ